น้องมายูนะคะลูกของพ่อหนุ่มกัญชัยนั่นเอง
ก่อนหน้านี้เนี่ยมีปัญหาอย่างที่ได้คุณผู้ชมได้ทราบกันไปนะคะว่า
คุณหนุ่มกัญชัยพาน้องมายูไปพบจิตแพทย์
บางคนเนี่ยชาวเน็ตก็วิพากษ์วิจารณ์แบบไม่เข้าใจเขาไปวิ
ภาควิจารณ์ครอบครัวนี้บอกว่าเลี้ยงลูกยังไงเลี้ยงลูกแปลก
ซึ่งคุณหนุ่มเองบอกว่าเออเห็นแล้วก็ไม่รู้จะงงใจชาวเน็ตดีหรือยังไงดี
เหมือนไปรู้เรื่องครอบครัวเขาลึกขนาดนั้นนะคะ
หนุ่มกัญชัยบอกเลยก็ไม่ถือสานะทุกคนเนี่ยมีวิธีเลี้ยงลูกไม่เหมือนกัน
แต่อยากให้แต่ละคนเข้าใจด้วยว่าการปรึกษาจิตแพทย์เป็นเรื่องปกติ
คุณอย่าไปคิดว่าไปปรึกษาจิตแพทย์แล้วลูกคุณเป็นบ้าหรือเปล่า

เพราะว่าคุณหมอจะช่วยดูแลพฤติกรรมของเด็กได้นั่นเองค่ะ
เอาไปฟังพี่หนุ่มหน่อยจ้า คนกลุ่มนึงเนี่ยเข้ามาด่าแบบด่าแรงๆอะด่าว่าแบบไอ้ควายด่าว่าพ่อแม่รังแกฉันด่าว่า
บ้าบางคนก็บอกว่าลูกก็โง่พ่อก็โง่อะไรอย่างเงี้ยหลายคนบอกว่าโอ๊ยลูกผมนะเลี้ยงไปเนี่ยมันดื้อหน่อยก็เอาไม้เรียวตีกันไป
จะบอกว่าจริงแล้วเนี่ยมันเป็นเรื่องฝังใจของเด็กนะ
แล้วก็จะกลายเป็นว่าพอโตขึ้นมาเขาจะกลายเป็นคนที่ไม่มีคุณภาพอย่างคนที่คนมาโพสต์
ใช้คำพูดที่รุนแรงก็นั่นไงตัวคุณเป็นอย่างนั้นไง

จริงแล้วการที่จะพาเด็กซึ่งมีอารมณ์ที่แปรปวน
ไปพบจิตแพทย์เด็กเป็นเรื่องที่สมควร
ต่างชาติหรืออะไรก็ตามแต่เนี่ยเขาก็ทำกัน